ไปดูเหตุการณ์นี้กันหน่อยนะคะโซเชียลเขาแห่แชร์
คลิปเป็นตำรวจยึดกุญแจรถมอเตอร์ไซค์แต่ไม่ยอมเขียนใบสั่ง
ครับพอถามว่าทำไมไม่เขียนใบสั่งอืม
ก็คนขับไม่มีใบขับขี่ก็เลยเขียนไม่ได้
คุณผู้ชมลองไปดูจังหวะนี้กันหน่อย
อ่าไหนอ่าจะยึดยึดกุญแจรถผมยังครับ เมื่อกี้ อ่าไม่ไม่ไม่เมื่อกี้ ไม่ครับ ไม่ครับ อย่าไปเรื่อง ที่พี่บิดกุญแจก็พี่ไป ใบขับขี่ ฟังอธิบายใบขับขี่ไม่มีเจ้าที่ตำรวจมีอำนาจ ใช้รถชั่วคราว พี่ ยังไม่เขียนใบสั่งให้ผมเลยครับ
พี่ดึงออก ใบสั่งอะไรใบสั่งอะไร พี่ถามแล้วว่าใบขี่มีไหมเขาบอกว่าไม่มีใบสั่งอะไร
พี่ถามแล้วไงว่าจะไปขี่ไหมพี่ตรวจเอกสาร อืม โอเคนะ ไป พี่ขับไม่ได้ครับ พอหยุดหยุดหยุดหยุด ให้ครับยกไป เดี๋ยวผมจะพาไป เลยนะ อะเหตุผลของตำรวจก็คือคุณไม่มีใบขับขี่
เพราะฉะนั้นเจ้าหน้าที่มีอำนาจในการยึดรถ
ส่วนคนถ่ายก็บอกว่าแต่พี่มาถึงพี่ดึงกุญแจรถเขาเลย
พี่ไม่เขียนใบสั่งให้เขาล่ะพี่ต้องเขียนใบสั่ง

เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่ถนนเส้นสามสามหนึ่งนะคะอำเภอบางละมุงจังหวัดชนบุรี
ก็เป็นการถกเถียงกันระหว่างเจ้าของรถมอเตอร์ไซค์กับตำรวจสภห้วยใหญ่ค่ะ
คนถ่ายคลิปคือลูกชายเจ้าของรถจักรยานยนต์พ่วงข้าง
ที่ขี่มอเตอร์ไซค์ตามมาอีกคันนึงอะนะคะ
แล้วก็ถูกจับเรื่องท่อไอเสียด้วยเหมือนกันค่ะ
ตำรวจพยายามอธิบายอย่างที่เห็นในคลิปนั่นแหละว่าออกใบสั่งไม่ได้
เพราะว่าคนที่ขี่มอเตอร์ไซค์พ่วงข้างเนี่ยไม่มีใบขับขี่
ซึ่งตามกฎหมายแล้วถ้าคุณไม่มีใบขับขี่
ตำรวจมีอำนาจในการระงับการใช้รถชั่วคราว
ซึ่งต่อมาภายหลังตำรวจเขาก็คืนกุญแจรถให้นะคะ
แต่ยังไงก็ตามเนี่ยทั้งตัวของคนที่ขี่จักรยานยนต์พ่วงข้าง
แล้วก็ลูกชายก็ยอมรับแหละว่าเขาทำผิดจริง
ทั้งเรื่องไม่มีใบขับขี่แล้วก็เรื่องท่อไอเสีย
ก็ยอมให้เจ้าหน้าที่นำรถไปโรงพัก
แต่ประเด็นที่เขาต้องการจะสื่อสารออกมาจากคลิปนี้ก็คือว่า
เขามองว่าการที่ตำรวจอยู่เดินมาแล้วดึงกุญแจรถออกไปเลย
แล้วไม่เขียนใบสั่งให้เนี่ยมันเป็นเรื่องไม่ถูกต้อง
ไอ้ด่านที่ตั้งอยู่นี้เนี่ยมันเป็นด่านที่ถูกต้องตามกฎหมายหรือเปล่า
เพราะว่าป้ายที่ตั้งเนี่ยเอาไปแอบไว้หลังรถตำรวจ
ไม่ได้ออกมาตั้งหน้าถนนให้ประชาชนมองเห็นได้อย่างชัดเจน

ซึ่งชาวโซเชียลส่วนใหญ่เนี่ยเขาบอกว่า
ตำรวจไม่มีสิทธิ์ยึดกุญแจรถหรือว่ายึดรถ

เพราะว่าสองพ่อลูกผิดกฎหมายจริง

คือจริงแล้วเนี่ยถ้าไปดูในพรบเจ้าหน้าที่ตำรวจเขามีอำนาจนะ
แต่ว่าก็อยู่ที่ลำดับเขาเรียกว่าอะไรยศด้วย
เป็นหัวหน้าด่านเป็นผู้คุมหรืออะไรยังไงนะคะ
เขาก็มีสิทธิ์ในการที่จะยึดใบขับขี่หรือว่ายึดรถคุณ
ถ้าเกิดสมมุติว่ามันเข้าในข้อกฎหมายที่คุณกระทำผิดหรือใดก็ตาม ครับ
คือถ้าจะไปดูเรื่องของกฎหมายเนี่ยมันก็ต้องไปดูหลายขั้นตอน
เป็นลำดับชั้นว่าตอนเกิดเหตุเนี่ยเจ้าหน้าที่เขามีอำนาจในการควบคุมแบบไหนอะไรยังไงใช่ไหม
ส่วนคนที่ผิดกฎจราจรเนี่ยผิดมากน้อยผิดแบบไหนอะไรยังไงด้วย ใช่ค่ะ